ในห้องนอนของหนูก็ยังมีรูรั่วเลยค่ะมันรั่วแบบว่าเป็นแถบหัวนอนแล้วก็ข้างๆห้องเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีตะขาบขึ้นมาถ้าเกิดพ่อโดนกัดก็จะถึงกับบวมเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ
บางทีโดนตะขาบกัดข้างขวางอย่างเงี้ยค่ะก็ปวดถึงกับเขียนหนังสือไม่ได้เงี้ยเลยค่ะ
เห็นคนในบ้านโดนกันก็รู้สึกสงสารนะคะ
ความฝันของหนูคือ อยากมีบ้านที่ปลอดภัยจากตะขาบค่ะ อยากให้ทุกคนไม่โดนตะขาบกัดอีกต่อไปค่ะ ใจหายเมื่อวันลาจาก ติดตามชม
ทิตย์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทย